หนุ่มอบตคนหนึ่งเป็นนักพัฒนาปรากฏว่า
แกยิงตัวตายฮะยิงตัวตายเพราะอะไร
เพราะอะไรเป็นเหตุการณ์ที่สะเทือนใจเหลือหลายจริงครับ
ไม่ใช่เครียดเพราะงานนะเครียดเพราะสุขภาพ
เป็นคนรักงานอบตมาก
และสุขภาพร่างกายไม่เอื้ออำนวย
ก็เลยก่อเหตุยิงตัวตายภายในรถครับผู้เสียชีวิตคือ
นายนุกูลเรือนแท้อายุห้าสิบสองปีเป็นสมาชิกอบตป่าร่อน
ในพื้นที่จังหวัดสุราธานีครับใช้วุฒิปืนจุดสี่ห้า
จ่อขมับดับสยองยิงตายที่รถของตัวเอง
ยิงขวาทะลุซ้ายตายคารถครับเหตุการณ์นี้คือ
รถก็จอดภายในบ้านของตัวเองด้วยบ้านเลขที่ ยี่สิบเอ็ดทับหนึ่งหมู่สามตำบลป่าร่อน
อำเภอกาญจนดิตจังหวัดสุราธานี
ตำรวจภูธรกาญจนดิษฐ์ก็มาตรวจสอบที่เกิดเหตุครับ
มาติดตามสถานการณ์ก็ก่อนเกิดเหตุเนี่ย
ภรรยากับญาติของคุณนุกูลนั่งทานข้าวอยู่ใกล้เลย
คือใกล้ใกล้แปลว่าอะไรอยู่ในบ้านเนี่ยมันก็คือใกล้กับตัวรถที่จอดนะฮะ
นั่งทานข้าวอยู่ใกล้จากนั้นคุณนุกูลพยักหน้าให้กึ๊กหนึ่ง
พยักหน้าให้กึ๊กหนึ่งคือกำลังจะไปทำงานที่อบตแล้ว
หลังจากนั้นมาเอ๊ะทำไมเสียงรถไม่มีคำว่าสตาร์ท

สักพักเดียวเฉง้อออกมาเนี่ยจากโต๊ะกินข้าวเงยหน้ามาจะพ้นขอบหน้าต่างจากในบ้านแล้ว
ได้ยินเสียงปั้ง เสียงปืนไม่ใช่เสียงสตาร์ทรถนะฮะ ความเป็น
เป็นเสียงปืนปั้งดังขึ้นมาตกอกตกใจรีบวิ่งมาดูปรากฏว่า
คุณนุกูลใช้อาวุธปืนขนาดจุดสี่ห้ายิงตัวตายจ่อขมับดับสยองแล้วครับ
เหตุการณ์นี้พอภรรยามาดูก็ตกใจมากๆแต่สาเหตุสาเหตุคือพี่ชายของคุณนุกูล
อธิบายแบบนี้สาเหตุมาจากสองเรื่องเรื่องงานกับเรื่องสุขภาพ
งานหนักเหรอไม่ใช่งานหนักฮะไม่เกี่ยวกับงานหนักแต่งานนี้คืองานที่รัก
การเมืองท้องถิ่นคืองานที่คุณนุกูลรักฮะเป็นอบตป่าร่อนเนี่ยคุณนุกูลนะ
สี่สมัยซ้อนชอบงานนี้มากรักงานนี้มากแต่สุขภาพไม่เอื้ออำนวย
ดังนั้นก็เกรงว่าสุขภาพร่างกายจะทำให้ไม่สามารถปฏิบัติงานต่อไปได้
ก็เลยเกิดก็เลยคิดมากพอคิดมากก็เลยก่อเหตุใช้อาวุธปืนของตัวเอง
จุดสี่ห้าฆ่าตัวตายนะครับและตามรายงานน่าเห็นใจมาก
แล้วก็น่ายกย่องมากเพราะว่าคุณนุกูลเนี่ยเป็นอบตคนดี
เป็นอบตนักพัฒนาสุดท้ายแล้วมาก่อเหตุฆ่าตัวตายซะก่อน
เหตุการณ์นี้จังหวัดสุราษฎร์ธานีครับ